ยังคงมีผู้นำในหลายประเทศค่ะได้รับผลพวง
ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในการเป็นผู้นำประเทศ
รายล่าสุดก็คือผู้นำอังกฤษนั่นเองนะคะ ซึ่งเริ่มมีประชาชนออกมาประท้วงกดดันให้ลาออก
ซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็เลยต้องนำหลักฐานการเสียภาษีมาเปิดเผยค่ะ
มาเปิดเผยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและความโปร่งใสเกี่ยวกับการทำธุรกรรมต่างๆของเขา
หลังจากที่มีกระแสประท้วงกดดันจากประชาชนให้เขาลาออกจากตำแหน่ง
เงินประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดอกเบี้ยในธนาคาร
นอกจากนี้เขายังได้รับมรดกจำนวน สามแสน ปอนด์หรือประมาณ สิบสี่ล้านแปดแสน บาทจากบิดาที่ถึงแก่กรรม
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาได้รับเงินจากมารดาของเขาอีกสองครั้ง ครั้งละ สี่ล้านแปดแสนบาท
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีบอกว่าตัวเลขที่เปิดเผยมาทั้งหมดไม่มีอะไรที่ผิดปกติ
เพราะไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนเป็นแม่จะให้เงินลูกเพียงแต่ว่าเป็นการให้เงินในจำนวนที่ค่อนข้างสูง
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการให้โดยเสน่หาของมารดานั้น อาจจะเป็นการตั้งใจเลี่ยงจ่ายภาษีมรดก ที่จะต้องจ่ายเมื่อได้รับมรดกมูลค่ามากกว่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ขึ้นไปค่ะ